เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา

คุณพ่อนรงเตมีรักคุณพ่อของนางเอกสาวคนดังแต้วนัทพรนะคะ

ทางครอบครัวก็ได้เดินทางไปเก็บอัฐิของคุณพ่อ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
ส่วนหนึ่งเพื่อนำกลับบ้านด้วยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้ตามไปนะคะ
เป็นภาพที่แต้วนอนกอดโกรธใส่อัฐิคุณพ่ออยู่แบบนี้

แม่นิดค่ะคุณแม่ของแต้วเนี่ยเป็นคนโพสต์ภาพภาพนี้เองเลยนะคะ
เป็นภาพที่แต้วลูกสาวคนเล็กนอนหลับ
แล้วในมือเนี่ยค่ะกอดโกรธใส่อัฐิของคุณพ่อ
พร้อมกับข้อความสุดซึ้งที่คุณแม่นิดเขียนว่า
พ่อเคยกอดลูกน้อยยามเหนื่อยล้า
กลับบ้านเราด้วยนะจ๊ะพ่อ

ก็มีการโพสต์คลิปที่ครอบครัว

ไปลอยอังคารในแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่บริเวณเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีภาพนี้ค่ะ
โดยในคลิปนะคะก็ปรากฏภาพของไฮโซไนด้วยนะคะ

เป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นกันค่ะ
นี้เขาอยู่ที่ไหน ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่ เคย ถึงคุณพ่อจะจากไปนะคะ

ยังคงอยู่ในหัวใจของลูกเสมอค่ะ
ค่ะก็เข้มแข็งนะคะครอบครัวนี้ค่ะ